พรุ่งนี้ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งวันสำหรับอนาคตประเทศไทยนะ

ไม่ได้ ถูกต้องครับเพราะว่า เอาเรื่องแรกก่อนการประชุมสามฝ่ายที่ท่านอาจารย์วันนอร์ได้นัดหมาย ยังไงก็ไม่ได้เหรอ

นั่นหมายความว่าจะต้องไปถกกันในที่ประชุมกันต่อ

ว่าจะสามารถเสนอคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่
ซึ่งถ้าถูกตีความว่าเป็นญัตติเนี่ยก็เสนอซ้ำไม่ได้
ยกเว้นว่าประธานสภาจะใช้อำนาจด้วยเหตุมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น

อันนี้เฉพาะของของทั้งสองรัฐสภาหรือว่าสสสวก็ใช้แบบแบบเดียวกัน
นี่เป็นข้อบังคับรัฐสภา ของรัฐสภา
ครับทีทีนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า
ผมเชื่อว่าอาจารย์วันนอร์จะไม่ได้ใช้อำนาจ
แต่ถ้าสมาชิกรัฐสภาลุกขึ้นเสนอว่าให้มีการลงมติ
ว่าจะให้มีการโหวตรอบสองหรือไม่ตามข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ด
ต้องไม่ลืมว่าเสียงเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบวกสองร้อยห้า
แปรผันเล็กน้อยเนี่ยได้ตัวเลข สี่ร้อยสามสิบแปด ครับ
อีกฝั่งหนึ่งได้สามร้อยสิบสอง นะครับลบออกฝั่งละหนึ่งเนี่ย อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเดินไปถึงการลงมติเนี่ยนะครับ
นั่นก็คือหมายความว่าไม่สามารถที่จะโหวตในวาระที่สองได้

ถ้าเขาถามว่าตกลงแล้วจะให้โหวตซ้ำหรือไม่ให้โหวตซ้ำ
ในชื่อแบบนี้มันเป็นยัตติซ้ำไหม
ต้องใช้เสียงอะไรฮะเสียงข้างมากของ

ไม่ใช่เสียงข้างมากเด็ดขาดคือสามเจ็ดหกเหมือน เสียงนายก ไม่ใช่

จะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เสียงข้างมากนะขณะนั้น
คือองค์ประชุมต้องเกินครึ่ง

ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเสียงข้างมากของสามเจ็ดหก

ก็จะเป็นตัวที่จะชี้
แต่ถ้ามาพร้อมกันเนี่ยข้างนั้นก็มีสามหนึ่งสอง

อ่า ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะต้องถกเรื่องนี้กันต่อ
คือความเห็นของแปดพักบอกว่าสามารถเสนอซ้ำได้
ส่วนวุฒิสภาและพรรคซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบอกว่าเสนอซ้ำไม่ได้
นี่มันเป็นความเห็นในเรื่องข้อบังคับนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปถกในที่ประชุม
อาจจะถกกันเป็นครึ่งวันก็ได้นะครับจนกระทั่งถึงเย็นก็ได้
และท้ายที่สุดเมื่อไม่มีทางออก ก็จะขอมติในในที่ประชุม
ก็ต้องมีคนเสนอเพราะถ้าท่านอาจารย์วันนอร์ยังไม่มีการชี้เนี่ย
เพราะว่าการชี้ของท่านประธานสภา
การใช้ดุลพินิษฐ์ของประธานสภาถือว่าเป็นสิทธิ์เด็ดขาด
และผมเชื่อว่าอาจารย์วันนอร์คงจะไม่ได้ใช้ดุลพินิจอะ ทำไมฮะ
เพราะว่าท้ายที่สุดสมาชิกจะขอลงมติ
คือคือเรื่องนี้บางทีประธานรัฐสภาก็ก็อาจจะเอ๊ะถ้าใช้ไปแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยวใช่ไม่ใช่อย่างไรมีคนไปยื่น ยื่นสอบถาม ถูกต้อง
เพราะว่าอย่างสารลำนูนหรือว่าที่ไหนก็ทีนี้มันยาวไปอีก
เพราะว่าประธานสภาเนี่ยอนุญาตได้ต้องมีเหตุเปลี่ยนแปลง
เหตุเปลี่ยนแปลงเช่นว่า จากที่ได้วุฒิสภามาสิบสามเสียงเนี่ย
มีเสียงที่เพิ่มขึ้นอีกห้าสิบสองเสียง เป็นหกสิบห้าครบตามจำนวน อืม

แต่มันไม่มีอะไรที่เป็นเป็นเครื่องยืนยันการันตีใช่ไหม

เพราะท่านยังไม่เห็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่า
อย่าว่าแต่อาจารย์วันนอร์ไม่เห็นคนอื่นก็ไม่เห็นเช่นเดียวกัน
ดังนั้นประธานสภาจะใช้ดุลพินิจข้อนี้ไม่ได้อยู่แล้ว อ่า
ส่วนว่าจะเข้าข่ายเป็นญัตติหรือไม่เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ การแสดงความคิดเห็น
แต่ว่าถ้าเดินไปถึงการลงมติเนี่ย เสียงข้างมากอย่างไร
บวกสองร้อยห้าสิบก็จะเป็นเสียงข้างมากอยู่
คุณจตุพรคิดว่ายังไงถ้าต้องลงมติเรื่องนี้

ถูกต้อง ถ้าเดินไปถึงจุดนั้นนะครับ

พอถกกันไม่จนกระทั่งไม่มีทางออก
ประธานสภาไม่สามารถใช้ดุลพินิษฐ์ได้
เพราะว่ายังไม่เห็นเหตุเปลี่ยนแปลง
ดังนั้นเนี่ยนะครับอภิปรายตามสมควรแล้วก็มีคนลุกขึ้นเสนอเนี่ย
จะเป็นสวสสก็ได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ลงมติ
เมื่อเสนอก็เป็นยัตติมีผู้รับรองถูกต้อง
แล้วที่ประชุมกันเมื่อวานพรรคแปดพรรคเพื่อไทยก้าวไกล
คุณพิทาบอกพรุ่งนี้เขาให้ผมโหวตอีกรอบนึง
ถ้าเสียงไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย
เดี๋ยวผมค่อยให้เพื่อไทยเนี่ยเขาไปจัดรัฐบาลแทน

นั่นเป็นเรื่องของแปดพรรคแต่ไม่ใช่ที่ประชุมรัฐสภา ขอบคุณสำหรับ
ติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ